โดยคนร้ายสามคนได้ก่อเหตุกราดยิงผู้แสวงบุญ
ขณะที่ประกอบพิธีละหมาดในมัสยิดแห่งหนึ่งของบังกลาเทศนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยหนึ่งคนค่ะ
ผนังของมัสยิดมุสลิมนิกายชีอะในบังกลาเทศได้รับความเสียหายอย่างหนักค่ะ
หลังจากที่มีกลุ่มมือปืนก่อเหตุอุกอาจ บุกเข้าไปในมัสยิด และปิดประตูทางออก
ก่อนจะกราดยิงชาวมุสลิมที่กำลังประกอบพิธีละหมาดอยู่ภายใน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
ซึ่งนับว่าเป็นเหตุโจมตีชุมชนมุสลิมชาวชีอะเป็นครั้งที่สองในเดือนนี้
โดยพยานที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าคนร้ายเป็นวัยรุ่นสามคน
บุกเข้ามาภายในมัศยิตและกราดยิงไม่เลือกหน้า
ในขณะที่ผู้มาประกอบพิธีละหมาดยังไม่ทันตั้งตัว
โดยความตึงเครียดในบังกลาเทศเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะ
หลังนางชีคฮาซินาได้ประกาศจะปราบปรามกลุ่มติดอาวุธ
และมีการดำเนินคดีกับแกนนำหลายคนในข้อหาก่ออาชญากรรมข้ามชาติ
ขณะที่ชาวคริสต์ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทางตอนเหนือ

และมีแพทย์ชาวอิตาลีที่ทำงานเป็นมิชนารี
ถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บเมื่อไม่นานมานี้นะคะ
นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มไอซิส
ที่ออกมาอ้างความรับผิดชอบเหตุระเบิดในกรุงทาก้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
แต่ทางการบังกลาเทศปฏิเสธเรื่องดังกล่าว
และยืนยันว่าเป็นเพียงการก่อเหตุของกลุ่มกองกำลังในท้องถิ่นเท่านั้น

ว่ารัฐบาลพยายามจะโยนความผิดให้กับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลแทนค่ะ